เอาล่ะนะครับมาดูอีกอารมณ์หนึ่งของข่าว
ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบสามแอบรักสาวสวยประจำหมู่บ้าน
อายุยี่สิบต้นรักมากอยากจะไปอยู่ในห้องนอนเขา
ปีนขึ้นไปครับปีนเข้าไปถึงห้องนอนเขาแล้วนะครับ
ไปหลับรอ ฟินแค่ไหนหลับนานแค่ไหนตำรวจต้องมาปลุกอะครับ
ไม่รู้ฝันถึงเจ้าของห้องอยู่หรือเปล่าแต่หลับลึกจริงครับ
เจ้าของมาเจอน่ะต้องตามตำรวจขนาดตามตำรวจมานี่ตำรวจมาปลุกได้
แสดงว่าหลับลึกมากนะโอ้โหนางราตรีอายุห้าสิบเอ็ดปีครับ
เจ้าของบ้านเล่าบอกว่าผู้ชายคนนี้ชื่อบักจ่อย
บักจอยนะนายสิริรู้บุญอายุ๔๓
ย่องขึ้นบ้านมาแล้วนะเข้าห้องนอนลูกสาวมาแล้วสามครั้งครับแม่บอก
ก่อนหน้านี้ใช้มีดงัดหน้าต่างนะฮะเป็นหน้าต่างห้องนอนลูกสาวอายุยี่สิบ
ตอนตีสามตอนนั้นลูกชายตื่นมาเจอก่อนในจ่อยก็รีบหนีไป
หลังจากนั้นลูกสาวไม่กล้านอนห้องแล้วนะครับให้พี่ชายมานอนแทน
แต่วันเกิดเหตุเคราะห์ดีครับลูกสาวไปทำธุระที่ชายภูมิ
จ่อยมาฮะจ่อยมาปีนขึ้นเลยไม่เจอไม่เจอคนมานอนเล่นแล้วเผลอหลับนะครับ
กระทั่งแม่เนี่ยเปิดห้องมานะฮะก็ตกใจรีบแจ้งตำรวจครับ
เนี่ยค่ะก็เป็นเหตุการณ์ที่พอตำรวจไปเนี่ยนะคะในจ่อยสารภาพค่ะ
บอกว่าชอบลูกสาวบ้านเขามานานแล้วแต่ว่าถูกกล่าวหาว่าเป็นคนบ้า
เป็นโรคจิตเสพยาเขายืนยันบอกเขาไม่ได้บ้าแค่แอบชอบ
แอบชอบมันผิดตรงไหน จอยก็ตั้งคำถามถามกลับมานะคะ
ส่วนหญิงสาวที่ในจ่อยหลงรักเอาเป็นว่าสมมุติชื่อน้องปามก็แล้วกันนะคะ
บอกว่ารู้จักในจอยแต่ว่านับถือคือรู้จักในฐานะลุงอะค่ะ
คือเป็นญาติกันด้วยแล้วเห็นมาตั้งแต่เด็ก
ก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นมีท่าทีว่าจะชอบพอกันแบบนี้นะคะ
หรือแสดงอาการแบบนี้เขาน่าจะเสพยาแล้วหลอนหรือเปล่านะคะ
ก็จะทำลายข้าวของในบ้านของเขาเองก็โชคดีค่ะว่าวันเกิดเหตุ
กับน้องเนี่ยปกติจะนอนในห้องนั้นด้วยกันนะคะวันนั้นไม่อยู่ด้วยกันทั้งคู่
แต่หลังจากนี้คงต้องระมัดระวังแล้วล็อกประตูหน้าต่างให้แน่นหนากว่าเดิมค่ะ
หนูก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่าหนูดูจากที่แบบเขาให้การเมื่อวานค่ะ

เห็นเป็นลุงค่ะแกบอกว่าแกชอบนานแล้วค่ะ
แต่ว่าแกไม่ได้ทำแบบชอบเลยนะคะแกไม่มี กิริยาอะไรเลย
ตกใจค่ะเพราะว่า คนก็อยู่แบบหนูเจอมาตั้งแต่เด็กนะคะ
ทันฉุกคิดไงเพราะเขาเจอกันตั้งแต่เด็กเป็นลุงอะ
ใช่ไหมคะอยู่มาโอ้มาอยู่ในห้องนอนแล้วเข้ามาสามครั้งแล้ว
แต่แม่เนี่ยบอกว่าไม่ยอมนะคะ
คืออยากจะให้พาในจ่อยไปรักษาอาการทางจิตเวชที่โรงพยาบาลไปด้วยตัวเองด้วย
เพราะว่าคือ แม่ไปลงบันทึกประจำวันไว้
ไม่ให้นายจ่อยทำพฤติกรรมแบบนี้อีก
แต่ว่าไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีด้วยความที่ว่าเห็นว่าเป็นญาติกัน
แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปรักษาอาการทางจิตเวทที่โรงพยาบาลด้วยตัวเอง
เนี่ยค่ะก็เป็นเหตุการณ์ ที่ถ้าเป็นผู้หญิงเจออย่างนี้ก็ตกใจค่ะ